ต่อกันที่เรื่องของภัยสังคมนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
สาวหน้าตาดีบางคนเขาก็มีอาชีพเสริมเป็นนางแบบ
นางแบบรายหนึ่งนะคะอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ
ก็มีอาชีพเสริมเนี่ยนะคะแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งช่างภาพ
โทรศัพท์ติดต่อมาบอกว่าน้องว่างไหมมาเป็นแบบให้พี่หน่อย
พี่อยากถ่ายรูปทำโปรไฟล์ช่างภาพก็อยากได้โปรไฟล์
แต่พอไปถึงวันนัดและสถานที่นัดช่างภาพค่ะ
ให้เธอเข้ามาอยู่ในห้องล็อกห้องแล้วบังคับให้เธอสำเร็จความไคร่
คนผ่านมาพอดีช่วยเธอออกจากห้องได้นะคะ
ลักษณะเป็นการขอคำปรึกษาจากโลกโซเชียล
ควรจะดำเนินการเอาผิดอย่างไร
หลังถูกช่างภาพที่รู้จักกันในโลกโซเชียลมีเดีย
นัดไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง
แล้วช่างภาพรายนี้ก็บังคับให้เธอสำเร็จความไคร่ให้

น้องคนนี้ชื่อนางสาวแจ๋วเป็นนามสมมุติแล้วกันนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับช่างภาพรายนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอบอกว่ามันเกิดขึ้นจุดเริ่มต้นคือสระว่ายน้ำหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุง
แล้วก็เล่าต่อว่าช่างภาพคนนี้มาขอเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊ก
เสนอว่าต้องการหานางแบบสาวสวยมาช่วยถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวผมจะทำโปรไฟล์
ตัวเองก็สนใจเพราะว่าปกติรับถ่ายแบบอยู่แล้ว
ก็อยากจะได้ภาพนะจากช่างภาพเอามาทำโปรไฟล์ของตัวเองหางานเช่นเดียวกัน
ก็เลยเกิดการนัดวันถ่ายรูปกัน วันที่หนึ่งเป็นวันที่มีนัดกันค่ะ
พอมาเจอกันช่างภาพก็พาเดินดูสถานที่บอกเป็นสระว่ายน้ำนะหนู
ตอนนั้นตัวเองก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็เลยขอเดี๋ยวหนูขอไปรับเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ
ช่างภาพไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำงานกันก่อนแล้วช่วงเย็นค่อยไปรับ
แล้วตอนนี้แสงมันดีไงอากาศกำลังร้อนเลยถ่ายตอนนี้แหละ
เดี๋ยวถ่ายตอนนี้ก่อน หลังจากนั้นค่ะช่างภาพบอก
เปลี่ยนชุดในห้องน้ำเลยเธอก็เข้าไปเปลี่ยนชุดนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเธอบอกว่าหนูยังไม่พอใจชุดเลยอะค่ะ
หนูยังไม่ชอบเลยสักชุดเดียวขอเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหม
ก็คือวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมว่างนะเดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่
แต่ช่างภาพค่ะไม่ได้พูดอะไรเดินตามเธอเข้าไปในห้องน้ำ
ในช่วงที่เธอเปลี่ยนชุดเนี่ยนะแล้วพยายามข่มขืนเธอค่ะ
เธอก็เลยร้องให้คนช่วยสุดท้ายมีคนผ่านมาพอดีนะคะ
เปิดห้องน้ำและช่วยเธอออกมาได้ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เข้าไปในห้องน้ำแล้วเขาก็ล็อกประตูค่ะ แล้วเขาทำอะไรเราเราบ้างครับ เขาก็จับเรากดค่ะแล้วก็ดึงเสื้อผ้าค่ะแล้วก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อย ใช่ เขาลวนลามค่ะเขาบังคับให้หนูสำเร็จความใคร่ให้เขา เขาบอกว่าถ้าไม่ทำให้เขาเขาจะไม่ปล่อยตัวหนู อ๋อ

ก็เพราะว่าเหมือนหนูได้ยินเสียงมีคนมาเข้าห้องน้ำค่ะ
หนูก็เลยตะโกนเขาก็เลยปล่อยตัวหนูออกมา

น่ากลัวเนอะ

และยิ่งมาจากโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุช่างภาพคนนี้ติดต่อมานะ
แชทมาหาเธอมาขอโทษแล้วบอกเจรจาขอชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาพยายามควบคุมตัวเองแล้ว

แล้วก็ยืนยันว่าต่อไปจะไม่ทำกับใคร
คือแชทบอกเธอนอกจากเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
ขอโทษแล้วพยายามแล้วแต่น้องสวย

แล้วก็สัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ไปทำกับใครอีก

น้องคนนี้น้องแจ๋วบอกไม่ได้เสียความรู้สึกไปแล้ว

ล่าสุดตำรวจสพนปลือเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุเดินทาง
พบพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน
ช่างภาพมาแล้วนะมาหาตำรวจแล้ว
เป็นเยาวชนค่ะ อายุสิบแปดปีอายุน้อยกว่านางแบบอีกอะ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหา
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
ซึ่งผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับ
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายร่างกายบังคับขู่เข็นแต่อย่างใด
นอกจากนี้ตำรวจขอฝากเตือนนะคะ
สำหรับกลุ่มที่ใช้โลกโซเชียลมีเดีย
บอกว่าการติดต่อกันลักษณะที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน
ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ควรเดินทางมาคนเดียวนะคะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะคะ อืม